มีร้อยตำรวจโทนายหนึ่งนะฮะอายุห้าสิบห้าแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งหัดขับรถ

จะเหยียบเบรกไปเหยียบคันเร่ง
ก็ไปพุ่งเสยชนร้านโค้งร้านค้ารถกระบะของชาวบ้าน
เขานี่ฮะกระจัดกระจายไปหมด

นี่นะครับเละฮะนี่ฮะ
ผู้ชมครับที่เกิดเหตุนะครับ แผงลอยสี่ห้าร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นรถเข็นนะครับ ที่ตั้งเข็นของอยู่ตรง ค่ะ
นี้ครับกระจายเกลื่อนกาดหมดนะฮะเศษอาหารถ้วยชามจักรยานยนต์
พ่วงก็ล้มนะครับ รถที่พุ่งชนร้านแผงลอยเนี่ย
เดี๋ยวดูสภาพรถนะฮะนี่คนเจ็บที่ช่วยกันนะฮะ
ส่งโรงพยาบาลมีสามคนรถเก๋งคันนี้นี่นะครับ
ข้างหน้าก็พังหมดนะฮะ เห็นพวกนั่นเห็นสีอะไรคราบนั่นไหม
นั่นคือน้ำจิ้มพวกน้ำจ้งน้ำจิ้มของร้านแผงลอยเขาอะ
ตกใจนึกว่าเลือด ไม่ใช่ฮะเป็นพวกน้ำจิ้มนะครับ
อ่าก็เหตุเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นข้างรั้วโรงเรียนบ้านสตึกนะครับ
คนเจ็บสามคนนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
มีรถกระบะคันหนึ่งก็ถูกชนพังเสียหายนะฮะ
จอดอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเล็กน้อยตรงข้ามร้านแผงลอยต่างนะครับ
แล้วก็รถยนต์โตโยต้าสีขาวนี่คือคันที่ไปชนเขา
ไปจอดอยู่นู่นนะฮะ ในใต้ซุ้มไม้
ในสำนักงานคลองส่งน้ำเก่านะครับข้างหน้านี่ก็พังนะ
เปื้อนด้วยน้ำจิ้มลูกชิ้นนะฮะ อืม คนขับรถกระบะบอกว่า
ขับรถมาธุระจากทางตรง อยู่อยู่รถคู่กรณีเป็นรถเก๋งสีขาวเนี่ย
ก็วิ่งโผล่ออกมาจากถนนซอยข้างโรงพัก เลี้ยวซ้ายเข้าถนน
แล้วเฉียวข้างรถเขาก่อนหักหลบพุ่งชนร้านค้าแผงลอยข้างโรงเรียน
แล้วก็ล้มกันกระจัดกระจายสิ่งของตกเกลื่อนกลาดเต็มถนนไปหมด
หลังจากนั้นยังหักหลบพุ่งชนรั้วที่อยู่ในสำนักงานคลองส่งน้ำอีก
ตอนนั้นทุกคนก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดกันหมด
นางจุลารัฐ ที่เป็นเจ้าของร้านขายยำขนมจีนนะครับ
คนนี้ก็ตกใจนะฮะเธอบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
กำลังนั่งกินข้าวกับเพื่อนได้ยินเสียงดังเหมือนรถชนกัน
หันไปมองเห็นรถเก่งวิ่งมาชนร้านค้าแล้วก็มาร้านของตน
ก็พากันปีนขึ้นยืนบนรั้วโรงเรียนข้างถนนก่อนนะฮะหาที่ปลอดภัยก่อน
หลังจากนั้นยังมีเสียงดังโครมคลามเป็นระยะระยะนะฮะ
รถเก่งเนี่ยพุ่งไปชนรั้วของสำนักงานคลองส่งน้ำ
แล้วมุดไปจอดใต้พุ่มไม้นั่นแหละรถถึงไปหยุดตรงนั้น
อายุห้าสิบห้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ
คนนี้ครับเป็นตำรวจสายตรวจตำบลทุ่งวังสพสตึก
หัดขับรถใหม่นะฮะมือใหม่หัดขับนะครับ
รถคันนี้เนี่ยเป็นของแฟนยืมมาจะไปทำธุระ
ตอนนั้นก็ขับออกมาจากซอยข้างโรงเรียนก็ออกมาถึงถนนใหญ่
กำลังจะแตะเบรกนะ แต่ตอนนั้นเนี่ย
กระป๋องสเปรย์น้ำหอมมันหล่นหล่นแล้วไปค้ำเบรกเอาไว้
ค่ะ ก็เลยเบรกไม่อยู่นะรถมันก็พุ่งออกไป
ตัดสินใจหักหลบนะแล้วก็พยายามจะเหยียบเบรกอีก
คราวนี้หนักไปอีกฮะ พยายามจะเหยียบเบรก
ดันไปเหยียบคันเร่งอ้าวก็เลยพุ่งเข้านี่เลยฮะ
ค่ะร้านคงร้านค้าฮะเขาก็บอกว่าอะ
ก็เดี๋ยวก็ขอรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดอ่า
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยก็อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะนะฮะ